ค่ะช่วงนี้นะคะนอกจากที่ใครที่ซื้อลอตเตอรี่แล้วกลัวหาย
หรือว่าทำหายไปแล้วก่อนที่จะออกรางวัล ครับ

อีกหนึ่งอย่างที่เล่าไปนะคะตอนนี้นิยมกันมาก
ก็คือซื้อแล้วก็ต้องถ่ายรูปกับแม่ค้าไว้ด้วยนะคะ
ก็เลยมีแม่ค้ามาแนะนำให้ไปซื้อที่แผงนี้แล้วก็ให้ถ่ายรูปด้วยเพราะว่าเขาเตรียม
ความพร้อมที่จะถ่ายรูปกับคุณผู้ชมนะคะ ใช่ และใส่ชุดราตรี จะได้จำได้ด้วยแม่ค้าคนนี้แหละมาถ่ายไม่ผิดแน่นอน แผงนี้ชัวร์และชัดมาถ่ายรูป กันชัดๆเลยนี่

ปกติแล้วนะคะแม่ค้าขายลอตเตอรี่เขาจะปิดบังใบหน้าหน่อย

เปิดเผยแบบนี้และใส่ชุดสวยพร้อมให้ถ่ายรูปด้วย
เล็บแดงสวยงามชุดราตรีสวยงามนะฮะ
แม่ค้าคนนี้ชื่อว่านางสาวสุภาวดีจันทองนะคะหรือว่าน้องกี้
เป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่ในตลาดนัดอบตสมแข

แต่งชุดราตรีสีขาวเหมือนชุดแต่งงานเลยนะมานั่งขายลอตเตอรี่
สร้างความฮือฮาเป็นจุดดึงดูดให้กับลูกค้าแวะเวียน
มาซื้อกับเลขมาซื้อลอตเตอรี่ที่แผงนี้ดีกว่านะคะ
บางคนก็เข้ามาดูเข้ามาขอถ่ายรูปแต่อาจจะไม่ได้ซื้อบ้างนะคะ
น้องกี้เล่าให้ฟังบอกว่าใส่ชุดราตรีขายลอตเตอรี่ประมาณหนึ่งเดือนแล้วเป็นการสร้างจุดขายดึงดูดลูกค้ามีชุดราตรีทั้งหมดสามชุดเขาลงทุนนะสาม ชุดที่ซื้อมาชุดละ หนึ่งพันครับ
จะตั้งแผงที่ตลาดนัดแห่งนี้แล้วก็ยังใส่ชุดราตรีตระเวนด้วย
ไปขายลอตเตอรี่ตามสถานที่ราชการแล้วก็ตลาดนัดอื่นในเขตเมืองพิศนุโลกนี่แหละ
เฉลี่ยขายได้วันละห้าสิบใบได้เยอะนะ
แต่ถ้าวันไหนใส่ชุดราตรีสีแดงจะขายได้วันละหนึ่งร้อยใบ
เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าเอาฟังเสียงน้องกี้ค่ะ เป็นเคล็ดด้วยนะ
กี้ยืนยันบอกว่าแผงของเธอเนี่ยลอตเตอรี่ใบละแปดสิบบาทตามกฎหมายนะ
และค่าถ่ายรูปนี้ก็ไม่มีด้วยนะคะไม่มีขายหวยชุดเกินราคา
ไม่คิดค่าแต่งหน้าแต่งตัวเหรอ ไม่ไม่คิดไม่คิดแปดสิบบาทตามกฎหมาย
ขายได้หมดทุกงวดด้วยเพราะว่ามีการตลาดนะคะ
ในช่วงนี้กระแสลอตเตอรี่อลละเวงแบบนี้น้องกี้แนะนำให้ลูกค้าคิดบวกเข้าไว้
ซื้อลอตเตอรี่มาแล้วอย่าลืมเขียนชื่อกำกับ
แล้วก็ถ่ายรูปเป็นหลักฐานหรือจะถ่ายรูปคู่กับแม่ค้าคนงาม
น้องกี้คนนี้ก็ไม่ว่ากันค่ะ
น้องกี้ก็ต้องออกมาหมุนตัวด้วยนะเป็นเจ้าหญิง
อย่าหมุนเลยเดี๋ยวลมไปพัดลอตเตอรี่หาย
ห่วงห่วงลอตเตอรี่หายเหลือเกินนะคุณผู้ชมก็ส่งมาโอ้อะไรกันนักหนานะครับ
แล้วก็บอกว่าที่เยอรมันหวยที่เยอรมันออกทุกวันพุธกับวันเสาร์

ว่าที่นู่นเขามีการออกหวยกันยังไง
แล้วก็มีการป้องกันกันยังไงมีคดีหวยอลละเวงไหม?
นั่นสิฮะเล่ามาให้ฟังหน่อยทางเฟสนะครับ